จากธุรกิจของเธอจะประสบความสำเร็จแล้ว
ตอนนี้ค่ะเธอยังผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลังของวงการบันเทิง
อย่างผู้จัดละครผู้ผลิตรายการเธอควบหมดเลยนะคะ
ที่สำคัญคือประเดิมด้วยการเป็นผู้จัดละครเรื่องแรก
กระสือลำซิ่งยังพ่วงตำแหน่งนางเอก
คู่กับหนุ่มอินดี้อินทัศน์อีกด้วยค่ะ
ตัวเชียร์เองก็เดี๋ยวช่วงปีนี้ก็จะทำเบื้องหลังมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ

เป็นผู้จัดด้วยทำละครด้วยแล้วก็จะผลิตรายการด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ใหม่ค่ะคือจริงต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจในการที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลุยงานในแบบที่เราอยากจะเริ่มทำแล้ว
มันจะมีสไตล์อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแบบนี้อะ
คือฉะนั้นแล้วการที่เราจะบอกตัวตนได้มากที่สุดก็ต้องเป็นคนลงมือทำเองอย่างนี้นะคะ
ละครก็จะมีเรื่องกระสือลำซิ่งนะคะแล้วก็

จริงๆทั้งกระสือลำซิ่งก็ยังเล่นเองอยู่แล้วก็กับเรื่องอื่นๆบทบาทอื่นๆที่เรามีรับไว้ในปีนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ ที่ที่
ที่ร้องเสียงหลงเหลอเนี่ยไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม
เห็นเชียร์ตั้งแต่สมัยเอาพูดตรงนะลูกทอมบอยเธอศึกษานาลีเล่นบาสนี่มีแฟนแล้วล่
คีตาความรักสมัยนั้นเลย

นี่เรื่องหัวใจก็กระชุ่มกระชวยไม่แพ้กันนะคะ
หลายวันก่อนสาวเชียร์เขาไปอัดรายการไฮโซบิ๊กก็ตามไปเฝ้า

ช่วงเหงานี่โควิดสิบเก้าก็ยังขยันลงรูปกับเชียร์อีก
แบบนี้จะเรียกว่าแฟนได้หรือยังไปถามเชียร์กันหน่อยค่ะ

เซอร์ไพรส์มากคือมีช่วงที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็อย่างล่าสุดจริงก็เมื่อกี้ก็โดนแซวในรายการไป
คือไปอัดรายการแล้วก็นี่แหละค่ะคือตาดีโพลิพัฒน์ มองเห็นนะคะ
แล้วก็ขนาดแบบไปแว๊บก็ยังเห็น

ขอบคุณค่ะ ก็อาจจะมีคนชมเขาก็ดีใจไปด้วย

เรียกเขาแล้วกัน เรียกคุณบิ๊กเขาเขาเขา เขา

สิคะพี่แจ๊คเขาเนี่ยคืออะไร
แฟนนะคุณผู้ชมนะคะแต่ก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ
เพราะอย่างที่บอกไปเท้าความไปนะคะ
สิบกว่าปีที่แล้วเป็นสาวห้าวเล่นบาสศึกษานาลี
วันนี้เชียร์เปลี่ยนไปแล้วมีผู้ครอบครองหัวใจแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งก็คือบทบาทของเชียร์กำลังจะเปลี่ยนไป

ต้องรอดูว่าจะปังหรือเปล่านะ